คุณผู้ชมครับเรื่องของการยืมเงินกันนะมันทำลายได้แม้กระทั่งความเป็นเพื่อนนะครับ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเมื่อวานนี้มีคนไปเจอผู้ชายคนหนึ่งถูกแทงตาย
แล้วเอาศพเนี่ยไปหมกไว้ในบ้านร้างแห่งนี้คุณผู้ชมโอ้โหแทงตามร่างกายหลายแผลนะครับ
ครับสุดท้ายตามจับคนร้ายได้เป็นเพื่อนรักวัยประถมของผู้ตาย อ้าว
เหตุผลเพราะผู้ตายไปยืมเงินเพื่อนสี่หมื่นบาทไปเล่นพนันออนไลน์แล้วไม่คืน อืม
วันที่เกิดเหตุตามไปเคลียร์กันแต่ไปเคลียร์กันที่บ้านร้าง
คนก่อเหตุอ้างว่าผู้ตายมาบีบคอเขาก็เลยต้องเอามีดเนี่ยที่พกไปแทงไปห้าสิบที
แล้วเพื่อนก็ตายแล้วตัวเองก็หลบหนีไป
แทงไปห้าสิบทีครับผู้ตายชื่อว่านายธนากรดวงราชหรือว่าในฟาร์มอายุยี่สิบปีครับ
เป็นนักศึกษาปวสสาขาเทคนิคการผลิตเครื่องมือกลวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีครับ
นะถูกไปเจอเป็นศพอยู่ในบ้านร้างนะฮะ
นะที่แขนก็มีชายโครงก็มีลำคอโหนกแก้มเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เมื่อกลางดึกของวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมา
ตำรวจสพวารินชำราบนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
ชื่อว่าในฟลุ๊กในฟลุ๊กเนี่ยอายุยี่สิบปีชื่อจริงคือพานุพงศ์วงศรีพรม
นะฮะเขาไปนั่งตั้งวงดื่มกินกับเพื่อนในร้านเหล้าแถวมอุบลราชธานีครับ
นะฮะระหว่างนั้นในฟุกก็ยังแบบอะเมาอยู่เลยครับเอาไหนซิไปคุยกันหน่อยซิ
นะฮะตำรวจนำตัวมาเค้นสอบกว่าสองชั่วโมง สุดท้ายสารภาพผมเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตาย
ฟุ๊กเป็นเพื่อนของฟาร์มเรียนประถมมาด้วยกันคุณผู้ชม ถามว่าทำไมต้องฆ่าเพื่อน

ก็แค้นเขายืมเงินผมแล้วเขาไม่คืนใช่ผมไปทวงเขาไม่ให้ผมก็เลยโมโห
ก็นี่ไงคือจริงฟาร์มเนี่ยเขาเป็นเหรัญยิกไงเก็บเงินค่ากีฬาสีมาได้
เจ็ดหมื่นเสร็จแล้วก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปเล่นบาคาร่าออนไลน์ก็เสียตังค์ไปสี่หมื่น
ทีนี้ก็มาเลยมายืมตังค์ฟุ๊กแล้วพอมายืมตังค์ฟุ๊กก็ยังไม่ใช้คืนสักที
ก็มันยังไม่ได้เล่นพนันเสียแล้วเสียอีกแล้วฟุ๊กก็โมโหนะฮะ
ตำรวจก็เลยเอาฟุ๊กไปนะบ้านร้างที่เอาเพื่อนเนี่ยไปทิ้งเอาไว้นี่แหละนะฮะ
ฟุ๊กก็สารภาพว่าผมนัดฟาร์มออกมาเคลียร์กันมาเจอที่บ้าน
อยู่ที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแล้วก็ชวนไปหาที่เงียบๆคุยกันหน่อยเคลียร์กันหน่อย
ฟุ๊กเนี่ยซ้อนท้ายรถของฟาร์มไปนะผู้ตายขี่ไปฟุ๊กเนี่ยซ้อนท้ายไปเอาไปเคลียร์กันบ้านร้างนี่หน่อยสิ
ก็สักสองกิโลได้พอไปถึงก็มีการเคลียร์กันไหนเงินสี่หมื่นเมื่อไหร่จะคืนเนี่ยทะเลาะ
ไปทะเลาะกันมาสุดท้ายเขาบอกว่าฟาร์มเนี่ยนะจะบีบคอเขาก่อนบีบแล้วเขาก็โมโห
เขามีมีดไปก็เลยจ้วงแทงไปห้าสิบครั้ง เป็นการป้องกันตัว
ผู้กระทำเนี่ยตามตำราแล้วเขาบอกว่าต้องมีความแค้นถึงขั้นสุด

ถึงจะแทงแบบไม่ยับไม่นับไม่ยั้ง
แทงกันสักขนาดนั้นก็หวังผลอยู่แล้วล่ะครับว่าต้องให้ถึงชีวิตนะฮะ
จากนั้นพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บโทรหาเพื่อนมารับหน่อยนะฮะ
แล้วก็เอามีดไปทิ้งที่หนองหัวคนแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจก็ไปจับกลุ่มได้คาวงเล่านี่แหละครับนะฮะฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
ฟังสิ่งที่เขาพูดนี่ก็โหดใช่เรื่องนะเขาเล็งที่คออย่างเดียวเลยนะ

เรียกว่าหนองน้ำหนองหัวคนนะครับอยู่ในพื้นที่บ้าน หนำแท่งนะฮะ
ผู้ต้องหาก็จำลองเหตุการณ์คือเอาก้อนหินมาถือแทนมีดแล้วก็ปลาไปในหนองน้ำ
นะฮะตรงจุดนี้เนี่ยตำรวจก็ให้ทางด้านของชุดนักประดาน้ำ
จากมูลนิธิกู้ภัยสว่างบูชาธรรมสถานอุบลราชธานีค้นหานานกว่าสองชั่วโมง
แต่ก็ไม่เจอเพราะว่ามันมีดินโครนเยอะมันลึกด้วยนะฮะ
ค้นหาค่อนข้างยากนะฮะตำรวจเองนะฮะ
สืบทราบว่าในฟุกเนี่ยนะเป็นคนชักชวนให้ฟาร์มเล่นพนันด้วยนะ
จริงแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุเป็นคนไปชวนผู้ตายเล่นด้วย
แล้วก็ให้ยืมเงินแล้วหลายครั้งนะฮะ
สุดท้ายก็เป็นหนี้เป็นสินกันซึ่งสอดคล้องกันกับเบาะแสของตำรวจที่ได้มาจาก
โพสต์รูปเงินสดเป็นกงเป็นก้อนต่าง
รวมไปถึงเชื่อมโยงกับเรื่องของการเล่นพนันออนไลน์
ก็มีการหยิบยืมเงินกันคนในกลุ่มเยอะแยะมากมาย
บางทีก็ขายมือถือเอาเงินไปเล่นบ้างอะไรบ้าง
ขณะเดียวกันญาติของผู้ตายเองก็มีการนิมนต์พระสงฆ์นะครับ
ไปเชิญดวงวิญญาณของผู้ตาย
ให้กลับไปที่บ้านเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้แล้ว
ส่วนกรณีที่พบขวดน้ำอัดลมเหล้าขาวพร้อมทูบเทียนปักในกระถางทูบ

ตอนแรกเชื่อว่าฆ่าแล้วมีการสะกดวิญญาณสะกดไม่ให้ผู้ตายไปผุดไปเกิดหรือเปล่า
คนร้ายทำแบบนั้นหรือเปล่า

ไม่ได้ทำคือพวกนี้มันมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเหล้าขาวน้ำแดงหรือว่าแก้วใส่ดินแล้วก็ปักทูบเทียน

มีคนไปทำพิธีในบ้านร้างอยู่แล้ว

ไม่ได้ฆ่าฟาร์มแล้วไปทำพิธีสะกดวิญญาณเพื่อนไม่ใช่

เหมือนมีคนไปลองคงลองของกันมาแหละนะฮะ

ส่วนจะเตรียมการไว้ก่อนหรือไม่นั้นหรือจะมีคนเกี่ยวข้อง

เขาเคยบอกเอาไว้ว่ามีคนมารับเขาหนีไป

อันนี้ก็สามารถจับกลุ่มได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ